เมื่อคุณครูไปเยี่ยมบ้านของลูกศิษย์ตัวน้อย
คุณครูไปเห็นอะไรบ้าง
คุณยายของเด็กกำลังทำอะไรอยู่
กลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วมีหลายคนให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้
ไปดูคลิปที่คุณครูถ่ายไว้นะฮะ ไม่มีกระดานยังไงอะลูก ผมผ้า ผมพามันหนาวไหมเวลาฝนตก หนาว แล้วเวลาฝนตกเนี่ยฝนตกแรงๆหนูโดนฝนไหมข้างใน โดนฝนสาดด้วยเหรอลูก โดน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปที่คุณครูถ่ายไว้แล้วก็เขียนบรรยายบอกว่าเนี่ย
หนูน้อยอาศัยอยู่กับคุณยายตาบอดสองคน
ทุกเช้าเนี่ยยายจะใช้ไม้เนี่ย
คลำทางเพื่อไปส่งหลานไปโรงเรียนทุกวันเลยนะครับ
และทีนี้คุณครูก็เลยอยากมาเยี่ยมบ้านของลูกศิษย์ตัวน้อยนี้
ใช่แล้วนี่ดูแววตาน้องสิคุณผู้ชม
น้องสี่ขวบอยู่อนุบาล๒

คุณครูก็เขียนบรรยายไว้เหมือนกันบอกโอ้โหลูกศิษย์ตาดำตอบคำถามครูด้วยหัวใจบริสุทธิ์เนี่ยนะ
และครูไปถึงก็เป็นคลิปนี้ครับ
อีกคลิปหนึ่งที่ครูไปเยี่ยมบ้านเจอน้องเตยหรือว่าเด็กหญิงสุธีมนจินดาศรีอายุสี่ขวบ
นักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนมะขามทานตะวันตำบลตาสาวอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
ช่วยคุณย่าเป็นย่าของเด็กนะ

ช่วยคุณย่าเนี่ยล้างจานส่วนถามว่าคุณย่าอยู่ไหนนะครับ
คุณครูก็ไปตะโกนถามคุณย่าคุณย่าอยู่ไหนคะปรากฏคุณย่าเดินออกมา

คุณย่านี่ต้องมีไม้คอยค้ำยันตลอดเพราะว่าคุณย่าตาบอด

คุณย่าเสาจินดาศรีได้ยินเสียงคุณครูคุณย่าก็เดินออกมานะ
ก็คุณครูก็สำรวจบ้านของลูกศิษย์คนนี้

สังกษีเป็นฝาบ้านทั้งย่าหลานมาอาศัยอยู่ชั้นล่าง
จริงมีสองชั้นนะแล้วก็ชั้นล่างก็เอาไม้มาตีล้อมไว้นะครับ
ย่าเสาเล่าให้คุณครูฟังบอกว่าเลี้ยงน้องเตย
หลานมาตั้งแต่เด็กลูกชายซึ่งเป็นพ่อของน้องเตย
ไปทำงานต่างจังหวัดไม่เคยส่งเงินมาให้เลย
เมื่อปีหกสี่มีมะพร้าวตกใส่ย่า
ทำให้ย่าตาบอดทั้งสองข้างในเวลาต่อมา
ตอนนั้นน้องเตยหรือว่าหลานสาวย่าอายุย่างสามขวบแล้ว
ก็ได้หลานสาวตัวน้อยเลยคุณช่วยดูแลย่ามาตั้งแต่ตอนนั้น
ย่างสามขวบนี่คือสองขวบกว่าแล้วต้องดูแลย่าที่ตาบอดมานะ
ใช่ครับและถามว่าตอนนี้น้องเตยวัยสี่ขวบทำอะไรได้บ้างคุณรู้ไหม

หุงข้าวได้ทำกับข้าวได้คอยดูแลย่าเท่าที่จะดูแลได้นะครับ
ตามที่ย่าคอยบอกจนตอนนี้เริ่มทำได้เอง
ย่ารู้สึกสงสารหลานสาวเพราะหลานอายุน้อยเป็นห่วงหลาน
เวลาไปส่งโรงเรียนก็ย่าก็นี่เอาไม้เท้าไปต๊อกไป
ส่วนหลานก็จับไม้เท้าพาคุณย่าเดินไปเหมือนกัน
ก็คือเหมือนกับหลานเป็นตาให้นี่แหละเป็นดวงตาให้
ย่าอยากมาส่งใช่ไหมพอมาส่งถึงโรงเรียนแต่ขากลับอะ

เอาไม้คลำทางกลับมาเองนะครับ
กับโรงเรียนอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คุณครูอุ้มคุณครูผู้หญิงคนสวยคุณครูพัชรินเอสตีนะฮะ
ก็เห็นภาพของ ลูกศิษย์แล้ว
คือไปโรงเรียนนะน้องเตยก็ตั้งใจเรียน
แล้วก็มีการขอรับบริจาคให้กับครอบครัวของคุณย่าหลาน
ปรากฏว่านี่คุณครูอุ้มนำข่าวดีมาบอกย่าหลานคู่นี้นะครับ ไม่ได้เนาะ สงสารมาก คุณครูสงสารสงสารจับใจเลย
เข้ามาเห็นในสภาพบ้านเราก็ถามน้องเลยว่า น้องน้องอยู่ยังไงตอนที่ฝนตกเพราะเราเห็นแล้วว่าคือบ้านมันไม่มิดชิดถ้าฝนตกมามันคือต้อง คือมันมันอยู่ไม่ได้แน่นอนถ้าเป็นเราแล้วทีนี้เห็นที่อยู่มองไปดูที่นอนอะไรคือสงสารสงสารสงสารเขามากก็บอกคุณยายว่าคุณยายอยู่นี่เขาเป็นลูกหลานคุณยาย

อย่างเงี้ยหนูก็จะหาวิธีช่วยเขาเท่าที่หนูเท่าที่
หนูทำได้ นี่ฮะครูอุ้มก็เลยบอกโอ้โหเป็นห่วงนะ
เป็นหัวลูกศิษย์กับคุณย่านะฮะ
คุณครูให้บัญชีธนาคารของคุณญาติเสาจินดาศรีธนาคารธกสเลขบัญชี ศูนย์

ตอนที่คุณครูไปบอกข่าวดีให้กับคุณย่านะคุณผู้ชม
ดูนะคุณย่ายกมือไหว้คนที่มีจิตศรัทธาร่วมช่วยเหลือครอบครัวนะฮะ

เนี่ยแล้วที่คุณครูมาบอกนะว่ามีคนบริจาคสองหมื่นตอนนี้ยอดคงพุ่งไปแล้วอะค่ะ
เมื่อเช้านะอ่านข่าวนี้นะ
คนถามเพียบเลยขอเลขที่บัญชีอีก
แล้วไทยรัฐเอาไปแชร์ไทยรัฐทีวีเอาไปแชร์
ตอนนี้คนแชร์นี่คือแบบจะสองพันกว่า

สลิปเงินโอนเอามาแปะในคอมเมนต์
แปะในคอมเมนต์บอกว่าได้ช่วยเหลือครอบครัวน้องเตยกับคุณย่าแล้ว
จะได้ดูทั้งเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่
แล้วก็เรื่องของการเรียนของเด็กด้วยนะฮะ
แต่ว่านอกจากไทยรัฐจะนำเสนอข่าวนี้แล้วนะ
ไทยรัฐก็ยังประสานหน่วยงานในพื้นที่นะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาสังคม

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้คุณ
เดินทางไปเยี่ยมเด็กหญิงสี่ขวบกับคุณย่าวัยหกสิบแปดนะครับ
เรื่องต้นทางหน่วยงานจะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการ
ส่วนภาคเอกชนในพื้นที่ก็ยินดีจะมาปรับปรุงบ้านพัก
เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับสองย่าหลานนะครับ
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำได้ส่งตัวคุณย่าเสา
ไปตรวจร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของดวงตาที่บอด

เนื่องจากตาข้างซ้ายของคุณย่าสาวยังพอจะเห็นแสง
ยังพอจะเห็นแสงอยู่บ้างจากการตรวจเบื้องต้นนะฮะ
ขอบคุณประชาชนที่มีน้ำจิตน้ำใจในการช่วยเหลือย่าหลานคู่นี้ด้วยนะครับ
นี่ไงถึงบอกว่าใครที่พอมีกำลังบริจาคได้บริจาค

แต่ฉันอยากช่วยเหลือก็ช่วยกันแชร์ไปนะคะ